คุณผู้ชมครับมาดูหัวขโมยรุ่นเล็กอายุสิบสองขวบเองนะฮะร่วมกับเพื่อน
แล้วก็ได้ทรัพย์สินไปหลายรายการเป็นหลักหมื่น

ส่วนอันนี้อีกเหตุหนึ่งมากันแบบครอบครัว

นายยุทธศักดิ์ประเสริฐโยธินอายุ ห้าสิบสี่ ปีเจ้าของอาคารพาณิชย์ในอำเภอเมืองชลบุรีเนี่ย
เปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นภาพชายหญิงที่คาดว่าน่าจะเป็นสามีภรรยากัน
ขี่รถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างและมีเด็กชายน่าจะอายุประมาณสักห้าหกขวบนี่แหละ
สองคนนั่งมาด้วย แล้วก็ในรถพ่วงข้างเนี่ยมีสายไฟม้วนอยู่เลยนะ
เอาภาพนี้มาให้ผู้สิทธิ์ข่าวดูพร้อมบอกว่าช่วงเที่ยงวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
คนร้ายครอบครัวนี้ได้เข้ามาตัดและลักสายไฟในอาคารพาณิชย์ของเขา
ที่ผู้เช่าเพิ่งจะย้ายออกไปเหตุการณ์นี้นะครับ
เจ้าของอาคารได้เข้าแจ้งความไว้ที่สพเมืองชมบุรี
เพื่อให้ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วก็บอกว่าโอ้โหมันรู้สึกหดหู่เป็นอย่างยิ่งเลย
ผู้ปกครองพาบุตรหลานมาขโมยของด้วย
มันจะเป็นการเหมือนปลูกฝังให้เด็กเดินทางผิด
แต่เรื่องนี้กฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมายเขาก็เข้าแจ้งความนะครับ
ส่วนอีกคดีหนึ่งอย่างที่ผมบอกหัวขโมยรุ่นเล็กนะฮะ
ตำรวจสพสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ควบคุมตัวเด็กชายเอนามสมมุตินะครับอายุ สิบสอง ขวบเอง
หลังเข้าไปก่อเหตุลักษัพภายในวัดบางเสร่คงคาราม
โดยได้เงินสดของแม่ครัววัดแล้วก็เงินจากพระสงฆ์เป็นเงินกว่า สองหมื่น บาท
เด็กชายเอบอกว่าได้ร่วมกับเพื่อนอีกสองคนเพื่อนหลบหนีไป
ก็ตระเวนก่อเหตุลักษัพภายในพื้นที่อำเภอสัตหีบมาแล้ว หกถึงเจ็ด ครั้ง

ซึ่งเงินที่ได้จากการก่อเหตุแต่ละครั้งก็จะนำไปแบ่งกัน
ตอนนี้นะครับตำรวจเตรียมนำตัวเด็กชายเอไปสอบสวนพร้อมกับให้สหวิชาชีพสอบสวนด้วย
ก่อนจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนหัวขโมยรุ่นเล็กที่เป็นเพื่อนร่วมแก๊งเนี่ยก็ต้องตามจับตัวมาให้ได้นะครับ